ชื่อก็แปลกด้วยนะคุณผู้ชม
ชื่อร้านก็คือมองควายคาเฟ่

แล้วมีควายให้เราชมแล้วมีชิงช้ามีมุมถ่ายรูปมากมายด้วยนะคะ
บองควายคาเฟ่เนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านบ่อหลุบอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะ
เขาบอกว่าถ้าใครอยากมานั่งคาเฟ่เนี่ยก็แนะนำร้านนี้แหละ
คนในพื้นที่หรือว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยก็ชอบมานั่งร้านนี้เหมือนกัน
เพราะว่ามีทั้งอาหารและเครื่องดื่มแสนอร่อย
ตั้งอยู่บนพื้นที่ทุ่งนากว่ายี่สิบสามไร่อุ้ยไกลสุดลูก

เองนะ เออถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยแหละ ก็เลือกได้คุณอยากได้หน้าอะไรก็สั่งไปได้เลยค่ะ ถูกนะ ค่ะ
แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ถนัดอาหารแนวสไตล์อิตาเลียนขอเป็นอาหารจานเดียวเก๋ได้ไหม
ได้ค่ะอาหารจานเดียวก็มี นี่นะคะมียำรสชาติแซ่บ
หรือจะเป็นพวกเส้นพาสต้าสปาเกตตี้ได้หมดเห็นไหมคะหลากหลายมากมายนะคะ
ส่วนราคาอาหารทานเล่นและขนมก็เริ่มต้นที่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ถือว่าราคาย่อมเยาว์ส่วนเมนูเครื่องดื่มก็เริ่มต้นที่ยี่สิบบาทเองค่ะคุณ
ดังนั้นเห็นอย่างนี้แล้วนะคะสายคาเฟ่หรือว่าสายกินไม่ควรพลาดนะคะ
แนะนำมองควายคาเฟ่อยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม ขึ้นเบอร์ให้แล้วจ้านะ
โทรสั่งโทรจองโทรถามได้เลยเปิดปิดกี่โมงยังไงมีที่ว่างหรือเปล่า
พาครอบครัวไป ใช่บรรยากาศดีมีขนมสำหรับเด็กด้วยเห็นไหม
ถูกต้องถูกใจทุกคนในครอบครัวอย่างแน่นอนนะคะ
แนะนำกันแล้วกันสำหรับใครที่อยู่แถวมหาสารคามค่ะ